ไปกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมพาไปดูน้ำตก
ที่นี่น้ำตกสไลเดอร์ที่ฝ่ายน้ำล้นหนองมะขามค่ะ อันนี้อาจจะยังไม่เห็นอะไรใช่ไหมให้เห็นตรงทางเข้าก่อน
เป็นทางยาวที่เขาสร้างด้วยปูนซีเมนคือสร้างมาเพื่อจะเป็นฝ่ายน้ำล้น
แล้วหลังจากนั้นน้ำก็จะลงสู่คลองธรรมชาติใช่ไหม
นี่ดูสิไปปีนต้นไม้กันแล้วก็กระโดดลงมาแบบนี้ใช่ไหมคะ
นี่คืออยู่ที่ตำบลหัวสำโรงอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเซา

แล้วพื้นที่ที่ตรงนี้นะกว้างมากเจ็ดสิบกว่าไร่
กลายเป็นว่าพื้นที่ตรงนี้มันกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศแห่งใหม่ของฉะเชิงเทรา

ใช่ แล้วเขาบอกว่าฝ่ายน้ำล้นหนองมะขามเนี่ยนะจะมีน้ำไหลผ่านทั้งปีเลย
ด้วยความที่มันมีน้ำด้วยมันมีแรงดันน้ำ
คุณทัศนัยไม่ต้องกลัวแสบก้นค่ะไปเล่นได้เลย
แล้วน้ำมันก็จะไหลมันก็จะผลักมันก็จะดันเรามาเนี่ยนะคะ
น้ำมันเย็นไม่ได้ไหลแรงมาก
แล้วรอบดูสิธรรมชาติเพลินแต่คนเยอะจริงนะคุณผู้ชม
คิดดูสิวันหนึ่งคนไปเล่นไม่ต่ำกว่าสามร้อยคนต่อวันนะคะ
แล้วรอบเนี่ยแหมพอมาน้ำตกแบบนี้ต้องปูเสือใช่ไหม
แล้วก็ต้องมีของกินใช่ไหมอุ้ยอาหารเครื่องดื่มที่ชาวบ้านเขาเอามาขาย
นี่ก็สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วย
ล่าสุดเนี่ยนะคะทางอบตหัวสำโรงเนี่ยเขาเข้ามาพัฒนาเปิดทางน้ำ
กำจัดพวกแบบผักตบชาวาออกแล้วก็เตรียมที่จะทำร้านนะ
คุณชอบแคมปิ้งนี่ใช่ไหมนี่เขาเตรียมทำลานสำหรับกางเต็นท์

คุณฤดูหนาวนี้ค่ะปลายปีนี้ไปได้เลย

ช่วงก่อนจะถึงแยกสี่แยกนิคมอุตสาหกรรมเกรดเวย์
ที่ฉะเชิงเซานะคุณผู้ชมอยู่ใกล้กรุงเทพมากย้ำ
ใครจะพาลูกหลานไปเที่ยวไปเที่ยวได้เลยนะคะ
แคมป์ได้ขับรถเอาอุปกรณ์ตั้งแคมป
ขับรถไปจอดแล้วก็กางเต็นต์ทำกับข้าวกินกันนอนค้างคืนก็ได้
ฟินอะ ใช่ เออฟินฉะเชิงเทราเนาะ นะครับ